ก็จะพูดถึงกรณีทรัพย์สินของภูมิกับโจ้เหมือนกัน
โดยเฉพาะรถหรูต่างสปอร์ตคาร์เอ่ยรถอะไรนะรถนำเข้าอะไรต่างเอ่ย
มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรือไม่
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าประเด็นเรื่องของความร่ำรวยของภูมิกับโจ้
คนก็สนใจไม่น้อยกว่าความเป็นไปของคดี
ว่าจะไปถึงไหนจะติดคุกหรือไม่
คนอายุที่ไม่ถึงสี่สิบเป็นผู้กำกับ
ครอบครัวไม่ได้ทำธุรกิจอะไรมาก่อน
ไม่ได้ร่ำรวยมาจากพื้นฐานทางครอบครัว
รายได้ก็มีทางเดียวนั่นแหละคือจากการเป็นตำรวจ แต่ทำยังไงถึงร่ำรวยมากมหาศาลขนาดนั้น
คนได้เห็นภาพวันที่ตำรวจไปตรวจค้นที่บ้าน มีคฤหาสน์ใหญ่อยู่ในบ้านจัดสรรระดับเกรดเอ
มีเนื้อที่ตั้งห้าไร่ ตัวบ้านใหญ่โตมโหฬาร อย่างที่เราได้เคยเห็นในภาพ
มีรถสปอร์ตหรูอยู่ในความครอบครอง สามสิบสี่สิบ คัน
แล้วมีเงินที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่ว่าซุกไว้ในชื่อคนอื่นที่เป็นนอมินีอยู่ สองร้อย กว่าล้าน
มีคำตอบในเวลาต่อมาว่าอ้อความร่ำรวยมาจากการพลิกแพลงเล่นแร่แปรธาตุ
เกี่ยวกับการนำนำเข้ารถหรูรถสปอร์ต แล้วเป็นจุดเริ่มต้น
ของความร่ำรวย อยากจะอธิบายขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า
ถ้าท่านผู้ชมจำได้ย้อนหลังไปเนี่ย ประมาณสักสี่ห้าปีที่ผ่านมา
ท่านจำข่าวชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ มีรถที่เขาทำเป็นรถบรรทุก รถเนี่ย
เป็นรถใหญ่นึกออกไหมฮะเป็นรถบรรทุกรถอีกทีหนึ่ง
รถบรรทุกใหญ่ที่บรรทุกรถหรูรถสปอร์ต สามสี่คัน
มุ่งหน้าจะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดศรีสะเกด แล้วพอไปถึงกลางทางอยู่แถวแถว
กลางดงปากช่องโคราชนั่นนะ มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ
มีไฟไหม้ รถที่ว่านี่แหละ พอ
ไฟไหม้ก็เป็นข่าวพอเป็นข่าวก็เป็นคดีพอเป็นคดีก็มีการตรวจสอบ
ก็พบว่าโอ้ รถหรูรถสปอร์ตเหล่านั้นเนี่ย เป็นรถเถื่อน
คือนำเข้ามาโดยผิดกฎหมาย
นำเข้ามาโดยหลีกเลี่ยงภาษี
ตอนนั้นข่าวก็คลึกโครมใหญ่โตท่านผู้ชมคงจำได้
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยเมืองไทยโดยเฉพาะเมืองหลวง
กรุงเทพเนี่ยโอ้โหมีรถสปอร์ตรถหรู
วิ่งกันเกลอไปบนท้องถนนขับปาดซ้ายปาดขวา

พอเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาทิศทางข่าวก็มีการขยายผล

ขยายผลว่าไอ้ช่องทางการพลิกแพลงนำรถเข้ามาในประเทศไทยโดยหลบเลี่ยงภาษีเนี่ย
มันทำกันยังไงบ้างหนึ่งวิธีการก็คือแจ้งรถ
แจ้งราคารถที่จะนำเข้ามาให้ต่ำกว่าความเป็นจริงเช่น
ไปซื้อรถมาจากประต่างประเทศคันหนึ่ง เขาขายราคาห้าล้านบาทสมมุติอย่างนั้น
ก็ขอให้บริษัทที่ขายเนี่ยแจ้งราคารถในใบอินวอยว่าเหลือสักหนึ่งล้านบาท
เพื่อจะเอามาเสียภาษีได้ถูกลง ก็เลยพอไปรวมค่าภาษีแล้วก็จะเหลือคันละสามล้านสี่ล้าน
ทั้งทั้งที่รถสปอร์ตยี่ห้อเดียวกันนั้นเนี่ยที่ขายอยู่ในโชว์รูม
ขายอยู่ในมอเตอร์โชว์เนี่ยเขาตั้งราคาตั้งยี่สิบสามสิบล้าน
พ่อค้ารถที่เขาเสียภาษีถูกต้องเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นแถวเลยครับช่วงนั้น
เพราะว่าขายไม่ออก คนไปเล่นแร่แปรธาตุซิกแซคซื้อรถกันแบบนี้หมด
อีกประการหนึ่ง ท่านรู้จักคำว่ารถจดประกอบไหมครับ รถจดประกอบอธิบายว่า
เวลาเราจะนำรถเป็นคันเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย
ถ้าเสียภาษีให้ถูกต้องกันจริงนะ อัตราภาษีเนี่ยสูงมาก
สูงกว่ารถหลายเท่าตัว ยิ่งรถประเภทรถหรูรถสปอร์ตเหล่านี้ด้วยไม่ต้องห่วงหรอกครับ
แรงม้าสูงสูงแบบนี้ ภาษีแพงมาก
แต่ว่ามันก็มีช่องทางที่นักธุรกิจพ่อค้าเขาเขาพลิกแพลงได้
คือแทนที่จะรถสั่งรถเข้ามาทั้งคันซื้อรถแล้วถอดรถออกมาทั้งคันเป็นอะไรอะไรอะไรอะไร
เอาอะไรเข้ามาสั่งอะไรเข้ามาแล้วไม่ได้มาพร้อมกันด้วย
มากันคนละล็อตมากันคนละทีมากันเป็นอะไร
ภาษีของการนำข้าวอะไรเนี่ยมันถูกครับ
พออะไรมาครบแล้วก็มาจ้าง

วิธีการนี้จะทำให้ได้รถในราคาถูกกว่าที่จะนำเข้าเป็นรถทั้งคัน
แต่ว่าหลังจากข่าวนี้มันคลึกโครมใหญ่โตขึ้นมา
นั่นแหละคือช่องทางการนำเข้ารถเถื่อนรถหรูรถหนีภาษีหรือรถจดประกอบที่เขาทำทำกัน
แต่ในกรณีของผู้กำกับโจ้เนี่ยเขามาแหวกแนวกว่าคนอื่น
ที่มีรายงานกันว่าผู้กำกับโจ้นี่เขาเริ่มจากเขาไปซื้อรถหรูมาจากมาเล
เพราะราคาถูกกว่าเราเยอะ
เช่นบางคันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่แสน
ลงทุนซื้อจากมาเลและลักลอบเอาเข้ามาไทย
แล้วทำทีเป็นคดีปั้นคดีว่าจับรถได้แต่ไม่มีเจ้าของ
ตัวเองไปสั่งซื้อมานี่แหละเอารถมาทิ้งไว้ตรงไหนแล้วจับรถได้

ทำนองว่าเจอรถต้องสงสัยนำผิดกฎหมาย
พอทำแบบนี้ก็รถก็ถูกส่งไปให้ศูนย์ละกากร
พอคดีเสร็จสับเรียบร้อย
ศุลกากรก็จะนำออกมาขายท่อตลาดด้วยวิธีการประมูล
สมมุติว่ารถคันดังกล่าวประมูลได้ในราคาสองล้าน
ซื้อมาสี่แสนเนี่ยมาประมูลได้สองล้าน
สิ่งที่ภูมิกับโจ้จะได้ตามมาคือ
ได้ทั้งรางวัลนำจับ ได้ทั้งค่าสายข่าวทั้งสองส่วนนี้
คิดเป็นเงินสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาสองล้าน
เท่าไหร่ล่ะครับก็เก้าแสนสิ
เห็นไหมฮะลงทุนสี่แสนได้กำไรทันทีห้าแสน
แล้วพอทำกันเป็นกิจวัตรทำกันเป็นมาก

กรมศูนย์จัดประมูลรถลักษณะนี้ทุกเดือน
เดือนหนึ่งก็ราวสี่ร้อยกว่าคัน
ทั้งในสี่ร้อยกว่าคันเนี่ยว่ากันว่าเป็นรถ
เครือข่ายของผู้ประกับโจ้เสียเกือบครึ่งหนึ่ง
นี่คือที่มาของความร่ำรวย
และที่มาของการมีรถหรู สามสิบสี่สิบคัน

มันก็เลยมีคำถามและความแคลงใจไงครับว่า
ช่องทางแบบนี้เนี่ยทำไมคนอื่นก็ทำไม่เป็น
ทำไมเขาทำไม่เป็นเหมือนภูมิกับโจ้ อันนี้คือข้อแขลงใจ
แล้วยิ่งฟังคำแถลงของอธิบดีกรมศุลกากร คือนายพัชระอนันตสิน
ยิ่งเห็นความพิษดารเข้าไปใหญ่เลยครับ เมื่อวานนี้เห็นอธิบดีพัชระ
บอกว่าเราตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าภูมิกับโจ้
เป็นเจ้าของสำนวนคดีรถหรูลักลอบนำเข้าหนีภาษีในช่วงปี
ห้าสี่ห้าถึงหกสามเนี่ย รวมสามร้อยหกสิบแปดคันครับ
กรมศุลกากรนำไปขายท่อตลาดแล้วสามร้อยหกสิบสามคัน
ยังขายไม่ออกอยู่อีกห้าคัน ราคาเริ่มต้นการประมูลอยู่ที่
ห้าร้อยสิบหก ล้านบาท ราคาสุดท้ายที่สิ้นสุดการประมูลอยู่ที่
หนึ่งพันล้านบาท แล้วยังตรวจพบอีกว่ามีรถอีกสิบสามคัน
ที่มีชื่อภูมิกับโจ้เป็นผู้ครอบครอง ส่วนใหญ่เป็นรถซุปเปอร์คาร์
ส่วนรถอีกยี่สิบเก้าคันตามที่เป็นข่าวนั้น
รวมทั้งหมดสี่สิบสองคัน และปิดท้ายท่านก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม
กรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบรายละเอียด สี่สิบสอง คัน
อีกครั้งหนึ่ง อันนี้แหละครับ ที่ผมคิดว่า
มันเป็นเรื่องคาใจ ว่า ผมจำได้ว่าในช่วงนั้นเนี่ย
มีการตั้งกรรมการสอบเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรด้วย
แต่ว่าพอข่าวเงียบเรื่องก็เงียบเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ก็สอบไปถึงไหน
ลงโทษกันมายังไงแต่ที่หยิบยกมาอธิบายให้ฟังเนี่ย
เห็นไหมครับว่า กฎเกณฑ์ระเบียบมันเปิดช่อง
ให้คนที่เล่นแร่แปรธาตุใจถึงกล้าได้กล้าเสีย
วินวินด้วยกัน ได้แล้วเอามาแบ่งกันเขาทำกันถึงขนาดนี้
แล้วพอมีเงินก็มีเส้น พอมีเส้นก็ใช้เงินใช้เส้นปูทาง
ผู้กำกับโจ้จึงเป็นผู้กำกับอายุยังไม่ถึงสี่สิบ
เป็นคนแรกของรุ่นอายุยังไม่ถึงสี่สิบเนี่ย
บางคนยังเป็นรองสารวัตรอยู่เลยครับ บางคนยังเป็นยังไม่ได้ขึ้นเป็นสารวัตร
ยังเป็นรองสารวัตรอยู่เลย เห็นไหมครับว่านี่คือความเน่าเฟะ
ของระบบบางส่วนของตำรวจที่ยังทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวนี้ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ สุดท้ายขึ้นมาสิ่งที่สังคม
กำลังตั้งคำถามอยู่ในใจตอนนี้ก็คือว่า
ฟังที่ภูมิกับโจ้แถลงแล้วเนี่ย
คนก็เป็นห่วงว่า พอผ่านไปนานนานเรื่องเงียบไปเนี่ย
สุดท้ายสำนวนคดีจะเป็นยังไง
สำนวนที่จะส่งฟ้องเนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วสุดท้ายขึ้นมาจะติดคุกไหม

ก็เอาเถอะครับถ้าคิดว่า
อยากจะล้อเล่นกับความรู้สึกของสังคม
ก็เชิญครับ แล้ววันหนึ่งคำตอบจะตามมาเองอะ